ตีแสกหน้า
ไม่หวนอื่นกับทางด้านเรือง
ชูเวทตีแสดหน้า
โปรดติดตามตอนต่อไป
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ

เราอยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
และด้านหลังเนี่ยก็คือพระเมรุมาตร
วันนี้เราตั้งใจกันมาเพื่อที่จะมาดูประเด็น
มันมีดราม่าแม้กระทั่งพระเมรุมาตรนะคุณชูวิทย์
ผมจะมาดูนะครับ

ให้กับประชาชนที่สนใจมาชมในนิทัศกาลพระราชพิธี

ไม่ไป จับไม่ไปแกะ
และจะผ่านจุดอะไรบ้าง

และเข้าใจว่าจะทำตัวยังไง

จะได้ไม่ต้องมาเกอร์เพราะว่าถ้าแต่งตัวมาไม่ถูกตาม
ที่เขาวางเอาไว้เนี่ยไม่ได้เข้า ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ใส่กางเกงยีนได้ไหม ใส่เสื้อเอวลอยได้ไหม ใส่เสื้อแขนกุดได้ไหม ทั้งผู้ชายและผู้หญิงก็ไม่ให้ใส่ชุดบาง ชุดและรัดรูป ถูกไหมครับถ้า เป็นนิสิตนักศึกษาล่ะ ไม่ได้ รัดรูปก็ไม่ ได้อ่า ใช่ค่ะ ก็ใส่ชุดนิสิตนักศึกษา
เมืองพื้นถิ่นก็ใส่ชุดพื้นถิ่นชุดตามที่เป็นชนเผ่า
นะคะ อีกจุดหนึ่งจะเป็นของพระภิกษุสงฆ์สามเณรแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นของผู้ที่มีความบกพร่องหรือว่าผู้พิการ ครับ ถ้าผู้พิการเนี่ยไปที่ไหน ใช่ไหม ถ้าเป็นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นพระสงฆ์ พระ ภิกษุสงฆ์ท่าช้าง ท่าช้างจุดท่าช้าง เป็นพระภิกษุสงฆ์ สามเณร แล้วก็ที่เหลืออีกสามจุดเนี่ยเป็นประชาชนทั่วไป เดี๋ยวผมก็ต้องไปดูหน่อยสิว่าประชาชนเขาเข้าใจไหม เขาจะรู้ไหม เออ
กลับบ้าน ใช่เพราะว่าคือเนี่ยประเด็นดราม่าเปิดปุ๊บปิดปั๊บที่เขาพาดหัวไว้เปิดวันแรกนี่ยังไม่ใช่เปิดอย่างเป็นทางการด้วย คือเปิดวันแรกเนี่ยเปิดวันที่หนึ่ง

คือวันที่หนึ่งเป็นการทดลองระบบการเตรียมการจัดการก่อน

แค่วันทดลองวันที่หนึ่งเนี่ยเปิดปุ๊บปิดปั๊บ
เพราะว่าแค่วันทดลองของก็หาย
มีการเสียหายมีการหยิบกลับบ้าน
คือมันไม่เหมาะสม พฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายอย่างก็มี
ต้องไปคุยกับเจ้าหน้าที่หน่อยดีไหม

แล้วก็คุยกับประชาชนเขาความรู้สึกเขายังไง

คือหลายคนก็บอกเลยว่าทำไมไม่ทำอะไร
คิดถึงใจคนที่ยังไม่ได้มาบ้าง

อะ เดี๋ยวไปพบกันครับ ไปค่ะ

ราชบุรี ครับอำเภอบ้านโป่งครับ

และไม่อะไร

เพราะว่าอยากมาดูพระเมรุมาตร
โอ้

เตรียมตัวก็คือแต่งกายให้สุภาพนะครับ
แล้วก็เรื่องการถ่ายรูปไม้เซลฟี่
แล้วก็ สำรวมในเรื่องของการถ่ายภาพ
แล้วก็ห้ามจับทุกสิ่งทุกอย่าง
เพื่อให้ประชาชนที่เขายังไม่ได้มาเนี่ย

ตอนแรกรู้สึกตกใจครับก็
ก็เข้าใจว่าเพื่อความเป็นระเบียบ

แต่ในส่วนตัวเรารู้สึกตกใจว่า

เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่ามีการประชาสัมพันธ์มาแล้ว

ครับ ไม่นานค่ะ

ดีค่ะ รู้ไหมว่าต้องทำตัว

เข้าไปแล้วทำกิริยาไม่เหมาะสม

ก็มันไม่ดีต่อคนที่มาข้างหลังอะค่ะ
คือเวลาเราไปเราก็ควรจะคิดถึงคนที่ยังไม่ได้มาด้วย
เขาก็ต้องให้เขาแบบดูเหมือนกับเรา
สวัสดีครับท่านรองประหลัด

มีประชาชนจำนวนมากเนี่ยที่อยากจะเข้ามาชมในนิทรรศการ
ผมก็ทราบว่าท่านรองประหลัดเนี่ยได้ชี้แจงโดยตลอด
ประชาชนก็เกรงว่าจะสับสนผมอยากจะให้ท่านแนะนำอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับประชาชนที่เข้ามาเยี่ยมชม ในนิทรรศการครั้งนี้นะ
จะต้องปฏิบัติตัวเอายังไงไงเอาให้ชัดเลย ครับ
โดยหลักแล้วเนี่ยฮะเราก็ไม่ได้มีเกณฑ์อะไรที่เป็นเคร่งครัดนักนะครับ
โดยหลักก็คือใช้ความสุภาพนะครับแต่งกายสุภาพ
เหมาะสมกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ
โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกาย
การแสดงกิริยาในการถ่ายภาพนะครับ
หรือว่าการที่จะ แสดงกิริยาในการเฮฮา
ปุ๊บอะไร ก็คือ ชูสองนิ้วเนี่ย ชูสอง
จริงแล้วเนี่ยมันอยู่ที่วุฒิภาวะของคนที่ถ่ายภาพนะครับ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ผมว่ามันก็ไม่ควรจะทำ
แต่ถ้าเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมว่าโดยโดยลักษณะนิสัยของวัยรุ่นเนี่ย
โอกาสที่จะมีแบบนั้นเนี่ยเราเรามีโอกาสพบได้ง่ายนะครับ

ครับเพราะว่าถ้าท่านมาคนเดียวเนี่ยใครจะถ่ายรูปให้นะครับ อืม
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เรามีไว้ประจำจุดต่าง
ก็คงไม่สามารถที่จะดำเนินการลักษณะให้ถ่ายรูปให้กับประชาชนนั้นได้

ครับคือโดยหลักทั่วไปการเยี่ยมชมนิทรศการหรือการดูงานศิลปะเนี่ย

เราจะไม่มีการสัมผัสสิ่งที่เป็นของที่จัดแสดง

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เราก็ไม่ควรที่จะเข้าเข้าไปใช้หลักเกณฑ์เดียวกัน

ความเสียหายเนี่ยจริงๆเนี่ยจะต้องมัน

มีชำรุด อยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยวันแรกที่มันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
จริงนะครับผมผมผมยืนยันว่าไอ้ภาพข่าวที่ท่านออกไปเนี่ยนะ
ความเสียหายที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงโดยสภาพของของพื้นที่เนี่ยมันเสียหายได้อยู่แล้ว
เพราะว่าอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ว่า ตัวที่วัสดุที่มาติดตั้งประกอบเนี่ย
บางทีเราติดตั้งด้วยกาวนะฮะติดตั้งด้วยวัสดุประเภท เปราะบาง
อย่างเช่นไม้อัดบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ
ซึ่งโอกาสที่จะบวมน้ำบ้างอะไรบ้างที่จะเกิดการชำรุดถอนตัวของตะปูที่ยึดระหว่างเหล็กกับไม้เนี่ยมันมีอยู่แล้ว
โดยหลักทั่วไปนะฮะเพราะว่าบางทีเราเราเดินไปเนี่ยตะปูถอนบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันมีนะครับ
แต่ว่าโดยหลักโดยรวมแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นความเสียหายที่มันเด่นชัดขนาดนั้นนะฮะ
ว่าถึงจะเป็นประเด็นถึงขนาดที่ประชาชนจะขึ้นไม่ได้จะอะไรไม่ได้อย่างนี้นะฮะ
ดูแล้วเนี่ยมันอาจจะ ให้ให้ตอนนี้ยังไม่ให้ขึ้นนะ
ตอนนี้ไม่ได้ขึ้นครับไม่ให้ขึ้น นะเพราะว่า เราคงดูแลไม่ทั่วถึง นะครับอ่าไม่ได้ขึ้นนะ ครับ
ว่าถ้าเกิดประชาชนจะขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่จะเกิดการเบียดเสียดยัดเยียดเนี่ยพวกนี้มันมีนะครับ
เพราะว่าโครงสร้างที่ขึ้นไปเนี่ยเรามีเรามีความมั่นใจในความมั่นคงแข็งแรงนะครับ
แต่ถ้าเกิดคนมากๆนะฮะ มันก็อาจจะเกิดการโยกคลอนได้ง่ายนะครับอืม ค่ะ
เพราะว่าวัสดุที่ติดตั้งเนี่ยมันตัวโครงหลักมันอยู่ด้านใน
ด้านนอกนี่จะเป็นไม้ ไม้อัดลักษณะนี้
เวลามันมันโยมมันก็จะเกิดการแยกของรอยต่ออะไรเงี้ยก็อาจจะมีได้
อนาคตก็ไม่ให้แล้ว คือเท่าที่ผมถามนะท่านรองนะ ครับครับผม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
ถูกไหมครับก็คืออาจจะมีคนสงสัยว่าวันที่หนึ่งเพิ่งทดลองเอง

ทดลองไปไม่ให้โอกาสว่าจะไปดูไหมอยากจะไปสัมผัสอย่างใกล้
นะบางท่านมาก็นั่นที่ผมฟังมาจากประชาชนนะครับเพราะวันนี้มันวันที่สามเอง
ผมผมเรียนอย่างนี้ก่อนดีกว่า เส้นทางที่จะขึ้นพระเมรุมาตรเนี่ยนะฮะ
เส้นทางที่เป็นบันไดหลักเนี่ยนะฮะ อันนี้คือเส้นทางที่ที่ที่จะต้องคนผ่านเข้าไปอย่าง แน่นอนนะครับ ครับ ครับผม
แต่เส้นทางที่เป็นลานประทักษิณโดยรอบเนี่ยปกติจะไม่มีคนใช้งานนะครับค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในปริมาณคนที่เข้าไปมากในการคือเรามีความมั่นใจว่าเข้าไปได้
แต่ถ้าเกิดคนมากๆเกินไปเนี่ยเส้นทางเหล่านั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะ เปราะบางเกินไป
ที่จะรับจำนวนคนขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าครับ ตั้ง ห้าพันคนเข้าไปน่า อืม
แล้วก็พื้นที่ในการรองรับแต่ละคนเพราะว่าคนจะเบียดในระยะที่ค่อนข้างจะประชิดมาก
แต่ถ้าเกิดว่ามีการใช้งานตามปกติของอาคารทั่วๆไปเนี่ยตัวนี้เรามีความมั่นคงแข็งแรงแน่นอนนะครับ
ท่านรองคะแล้วตอนตอนแรกที่มีการประชุมกัน แล้วก็ตกลงกันออกมาว่าจะอนุญาตให้เปิดขึ้นไปได้สองช่องทาง
ตอนนั้นมีการคาดการณ์ไหมคะว่าจะเปิดให้คนขึ้นไปได้กี่คนรอบละเท่าไหร่
คาดการณ์ตรงนี้ไว้ก่อนไหมคะถ้าเป็นห่วงเรื่องของความแข็งแรงตรงนั้น
ก็คือความคาดการณ์เนี่ยนะเราก็รู้ว่าคนต้องขึ้นไปไปมากแน่นะครับ ครับ อืม
แล้วก็เราก็ดูว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะเกิดความเสียหายสักขนาดไหนเท่าไหร่
แต่นี้ดูแล้วปริมาณประชาชนที่มากขนาดนั้นเนี่ย
เราไม่สามารถที่จะ control ได้ทั้งหมดนะครับ

สี่ทุ่ม วันหนึ่งกี่รอบครับ สี่ทุ่มครับ เอ่อแรกๆเราประเมินไว้ว่า
เราจะเปิดวันหนึ่งประมาณทุกรายชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราก็ดู ค่ะ
จำนวนประชาชน หลังจากที่เราลองทดสอบในวันที่หนึ่งเนี่ย
เราปล่อยเต็มที่เลยนะฮะรอบละประมาณ ห้าพัน นะฮะ ค่ะ
เราดูแล้วความหนาแน่นมันเยอะมากนะครับเยอะมากแล้วก็
การที่จะคนที่จะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีรอยต่อ
แล้วก็การประสานคนที่จะดันออกด้านหลังกับด้านหน้าเนี่ย
ประสิทธิภาพยังไม่เท่ากัน นะครับเพราะว่าการออกด้านหลังเนี่ย ครับ
เราต้องคืนบัตรนะฮะความความเร็วกับการเข้าด้านหน้า
ซึ่งมีปริมาณพื้นที่ที่มากกว่าเนี่ยมันจะเกิดการซ้อนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ปรับตามสภาพนะครับว่า
ถ้าห่วงเวลาที่คนมากเราก็จะปล่อยให้ประชาชนเข้ามามากหน่อย
ถ้าน้อยเราก็จะปล่อยให้น้อยหน่อยคือทำอย่างไรก็ได้
ให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่พักคอยเนี่ยคอยใช้เวลาในการรอคอยน้อยที่สุด
ค่ะ แต่เรา จะปล่อยรอบละ ห้าพัน คนเหมือนเดิมไหมคะ?อ่า ท่าน รองครับ อ่าครับผม ครับ
ปัจจุบันนี้เราเราปรับใหม่นะฮะปรับก็คือว่าเอ่อ
จำนวนที่เราจะปล่อยเนี่ยประมาณ สามพัน เป็นเป็นขนาดที่เราตั้งใจว่าจะให้สูงสุด
นะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าปริมาณประชาชนที่มาก
เราก็อาจจะต้องต้องปรับแผนไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเอ่อ
ไม่มีอะไรที่ตายตัวแน่นอนนะฮะเพราะว่าประชาชนอาจจะมาในวันหนึ่ง
อัตราการเข้าชมของประชาชนก็มีความแตกต่างอย่างช่วงเช้านี่อาจจะค่ะ
มากสักหน่อยแล้วก็จะค่อยบางตาลงในช่วงกลางวัน
ซึ่งจะร้อนและตอนเย็นนี้ก็จะมีปริมาณที่มากขึ้นนะครับผม
ท่านรองครับ มีประชาชนบางท่านที่ดูรายการทีวีอยู่ ครับ ครับ
อาจจะไม่มีโอกาสมานะครับเอ่ออยากจะรบกวนท่านรองเนี่ย
ครับ ครับ พาไปชมสักจุดหนึ่ง ในความคิดของท่านรองปลัด
ที่ดูแลกระทรวงวัฒนธรรม ว่าเอ๊ะ จุด นี้แหละนะ ครับ จุดนี้ แหละ
เพราะว่าชาวบ้านก็คงมากันไม่หมดหรอกครับ บางคนก็อยากจะมา
ทุกคนอยากจะมานะครับ แต่มาทั้งหมดเนี่ยดูหน้าตารองปลัดแล้วเหนื่อยนะ ท่านท่านท่านเหนื่อยไหมฮะ อืม ก็ ทำได้
ครับเพราะว่าเพื่อประชาชนครับ ครับ ครับ ก็อยากจะให้ท่านรองเนี่ยไปพา ท่านผู้ชมไปดูสักจุดหนึ่งพอ
เพราะว่าถ้าดูหมดคงจะต้องเสียเวลามาก
จุดหนึ่งได้ไหมครับ อย่างแรกนี่ผมผมขอ
เกริ่นนำก่อนแล้วกันตัวในภาพรวมเนี่ย ครับ ค่ะ
ก็จะเห็นภาพวงกับประจำนนะครับโอมีบริเวณที่สะแดงให้เห็นไว้
ก่อสร้างมายังไงเมื่อไหร่ครับครับ
แล้วก็อาจจะเห็นแนวคิดในการออกแบบด้วยว่า
ศึกษาจากแบบของพระเมรุมาตรของพระมหากษัตริย์องค์ก่อนๆนะครับ

ก็อาจจะเป็นเรื่องประกอบของพระเมรุมาตรที่จะเป็นหุ่นจำลองที่ที่ผมเรียนทางคุณชูวิทย์เมื่อสักครู่นะฮะครับ
อันนี้น่าจะเป็นเห็นภาพองค์รวมได้มากที่สุด
ครับผมครับครับครับ ดีครับ โอเคครับ
ท่านรองปลัดครับ ผมเห็น สีหน้าท่านนะ ครับ

ซึ่งโอกาสนี้ผมมีประชาชนจำนวนมากที่ดูทีวี
และไม่มีโอกาสเดินทางมา ครับ
อยากให้ท่านประหลัดได้ชี้แจง รองปลัดครับ

ที่นี่มีคนที่จะแนะนำไหมหรือว่าพูดง่ายๆว่ามีคนที่จะบรรยาย ให้กับประชาชน ครับ
นะ เวลาที่มาถ้าไม่มาเนี่ยก็ดูจากท่านรองประหลัดนี่แหละ อ่า
ประหลัดพอที่จะสรุปคร่าวให้ได้ไหมครับว่านิทัศกาล มีอะไรอย่างไรบ้างครับ
ครับ ทั้งหมดนี่เป็นพื้นที่นิทรรศการต้องต้องเรียนอย่างนี้นะฮะ
เพราะว่านอกจากวัสดุอุปกรณ์สิ่งของและงานศิลปกรรมที่จัดแสดงในแต่ละอาคารแล้วเนี่ย
ตัวพื้นที่ของอาคารเองตัวอาคารเองก็เป็นสิ่งที่ใช้ในการจัดแสดงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาคารประกอบพระเมรุมาตรอาคารประกอบ แล้วก็ ภูมิทัศน์ต่างๆนะครับ
ในภาพรวมเนี่ยถ้าผมขอจะละเว้นในส่วนของการออกแบบไว้ว่าธรรมเนียมการออกแบบนี้เป็นอย่างไรนะครับ ค่ะอืม
ในการออกแบบเมื่อเมื่อเราได้ข้อยุติเรื่องแบบแล้วเนี่ย
สิ่งที่เราจะเห็นในในส่วนของที่เราจะแสดงให้เห็นภาพรวมของเมรุมาตรก็คือตัวหุ่นจำลองที่แสดงให้เห็นใน ภาพใหญ่เนี่ย ค่ะ

เราเห็นพื้นที่สนามหลวงทั้งหมดนะฮะ
จะมีถนนอยู่หนึ่งเส้นที่เราต้องตัดถนนใหม่
จากเดิมถนนเส้นนี้จะตรงกับถนนพระจันทร์นะครับ
แต่เนื่องจากว่าพระเมรุมาตรคราวนี้มีขนาดที่ใหญ่กว่าพระเมรุมาตรในอดีตนะครับค่ะ
แต่เดิมเนี่ยเราใช้ประมาณครึ่งหนึ่งของสนามหลวง
ซึ่งเราเรียกว่าถนนผ่ากลางนะเมื่อก่อนมันคืออยู่ตรงกลางค่ะ
แต่ในคราวนี้เนื่องจากว่าพระเมรุมาตรมีขนาดใหญ่เพื่อรองรับประชาชน
แล้วก็ บุคคลสำคัญต่างๆที่จะเข้ามาในงานพระราชพิธีนะครับ
แล้วก็ต้องขยายถนนออกมาบริเวณด้านที่เราเห็นในปัจจุบัน
ก็คือประมาณสองในสามของพื้นที่ท้องสนามหลวงในปัจจุบัน

ท่านรองคะแล้วหลังจากที่จบนิทัศกาลนี้แล้วเนี่ย
จะถูกนำไปเก็บจัดเก็บที่ไหนอย่างไรบ้าง
ครับ มันเป็นเรื่องเป็นคราวๆไปนะฮะเป็นคราวๆไป
นะครับ ก็ อาคารที่สามารถนำไปใช้ได้ก็จะนำไปใช้ ค่ะ อืม
ส่วน แล้วก็ยังมีบางส่วนที่ทางกรมศิลปากร
เก็บไว้เป็น องค์ความรู้ใช้ในการศึกษาว่า
ธรรมเนียมการออกแบบในแต่ละครั้งมันเป็นอย่างไร
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปฏิมากรรมเรื่องของเอ่อ
เราก็จะเก็บเป็นต้นแบบของเราไว้นะครับก็จะมีการเก็บรักษา
ท่านรองปลัดครับ อันนี้เป็น สิ่งที่ประชาชนจะได้ ครับ
ตอนที่เข้ามาและก็มีรายละเอียดต่าง ใช่ครับ
อยู่ในนี้อยู่แล้ว นะครับ ซึ่งสามารถที่จะอ่านหรือว่าศึกษาเอา ใช่ครับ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

อ่านะครับ ครับผม มีสองภาษานะ
ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยสำหรับนักท่อง เที่ยวต่างชาติภาษาจีนก็มีค่ะ สาม อ่ามีภาษาจีน ด้วยครับ ครับอ่ามี สามภาษาครับ
มีนักท่องเที่ยวที่ปราบปลื้มและก็เข้ามาเยี่ยมชมอยู่จำนวนมากนะครับ
ก็มีจำนวนมากครับ ดังนั้นก็ ให้ประชาชนเข้าใจนะครับ
ว่ามาในงานเทศกาลครั้งนี้ต้องทำตัวปฏิบัติตัวอย่างไร
ทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีรวมทั้งจะไม่หยิบไม่จับ
ไม่ไปเอาของอะไรต่างนะฮะเพื่อจะได้ให้งานนี้
คงอยู่ไว้ให้ประชาชนคนอื่นเขามาเยี่ยมชมได้
บอกว่าเขาเห็นจากทางทีวีแบบดูทีวีมาเขาก็เห็นนะคะว่า
มีการจัดนิทัศกาลพระเมรุมาตรเขาก็รู้สึกว่า
ไหนเขามาที่นี่เขาอยู่ที่นี่เขาก็อยากที่จะมาชม
แล้วก็มาร่วมเป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของคนไทยเราด้วย
เขาก็บอกว่าที่เขาได้เห็นเขาประทับใจมาก

รู้สึกว่าสวยงามดี แล้วมัน มันสวยอย่างที่สุดๆเลย
ครับ มีโอกาสดูครั้งเดียวในชีวิต
แล้วก็ ปลาบปลื้มมาก

มีทางขึ้นลาดเอียงมานะครับ
นี่ นำสัมผัสพระสุเมน
แล้วตรงนี้ใครอยากจะสัมผัส

แต่คุณต้องเป็นผู้พิการทางสายตา
ก็คือบริเวณที่นำสัมผัสพระสุเมน
นิทรรศการสัมผัสเพื่อพี่ผู้พิการทางสายตา

ว่าเอ๊ะ ที่นี่เนี่ยสำหรับ

อันนี้จับได้ไหม ทั้งหมดนี้คือจับ

นิดนึง ทั่วคนทั่วไปที่ปกติก็คือจับได้เหมือนกัน ครับเพราะว่าเขาจะได้เข้าใจนะครับเกี่ยวกับ
เรื่องของเทคนิคต่างๆ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็น
เรื่องของศิลปะการซ้อนไม้นะครับ

เทคนิคการสอนไม้เนี่ยเพราะว่าอาคาร
พระเมรุมาตรนะครับเป็นอาคารที่เราจะ

ต้องถูกรื้อถอนไปก็จะต้องทำให้ง่ายใน
รื่องของการประกอบแล้วก็การค่ะ
ด้วย พวกที่อยากสัมผัสสัมผัสทั้งหลาย
เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ช่วยพาไปดูหน่อยไหมสัมผัสอะไรได้อีก
ครับได้ตรงนี้เนี่ยก็คืออยากจะให้เห็น
ถึงเพราะว่าเรามีรูปปั้นครุฑนะครับ

ของพระนารายณ์ทรงสุบรรณว่า
ครุฑจริงๆแล้วครุฑหน้าตา เป็น ยังไงเป็น พาหนะของ นี่ คุณมิ้งคุณชอบจับ นะเนี่ย
คุณชอบจับนะคุณไม่ได้มีปัญหาทางสายตานะ ไม่แต่ว่า

ตรงนี้ก็จะมาถึงเป็นโซนที่เป็นสัตว์

พูดถึงเนี่ยครุฑนาคหรือว่า

ของขน ด้านหลังก็จะมีหาง
คุณต้องไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่เขาหน่อย

ค่ะ ถ้าคุณจะจับนะ ผมแนะ

หลับตาจับคือความสัมผัสความ

คือมองไม่เห็น เมื่อมองไม่เห็นเนี่ยเขา
ไม่สามารถที่จะไปเอ่อ

ต้องสัมผัส การที่เขามี

สื่อสารไปสู่ จิต อืมให้

แต่ถ้าเปิดตาดูเนี่ยมันก็ยังไม่ มันยังไม่รู้สึกฮะ
ต้องปิดตานะเดี๋ยวคุณลองไปปิดตาจับดู

ก็เป็นปฏิมากรรมเกือบทั้งหมดเลยใช่ไหม
ถูกสร้างประกอบในโดยรอบพระเมรุมาตรไว้
ครับอย่างอย่างพวกนี้นะครับจริงๆก็จะเป็นศิลปะที่ใช้
กา รปั้นกุ้ง สดของทาง ช่างทางเพชรบุรี All represented items in the exhibitions represent. อ๋อ

ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่ามีชิ้นเดียว
คือช่างหนึ่งคนเนี่ยเขาจะปั้นนะครับ
เขาออกแบบแล้วเขาก็จะปั้นของเขาเลยนะครับ

โดยที่ไม่สามารถ นำไปจะไม่ทำเป็นพิมพ์นะครับ
เพราะว่าปฏิมากรรมบางชิ้นเนี่ยจะทำเป็นพิมพ์ก่อนนะครับ
แต่อย่างเทคนิคพวกสัตว์เอ่อสัตว์ที่สัตว์หิมพานต์นะครับ ค่ะ
ที่มาจากทางช่างปั้นปูนสดเนี่ยเขาจะทำเสร็จแล้วเสร็จเลย

มีตัวเดียวของช่างหนึ่งคน

เขาก็มาชมความสวยงาม

ที่มีความสง่างามครบสมบูรณ์

ผมว่าปิดไปอย่างที่ท่านรองประหลัด

จะไม่เห็นความสวยงามสง่างาม
เพราะว่าถ้าถ่ายไปก็จะติดคนที่เดินไปเดินมาใช่ไหม

เพราะฉะนั้นปิดก็ดีแล้วนะ

เพราะว่าท่านก็บอกชี้แจงให้กับประชาชนตั้งแต่
ต้นรายการแล้วว่าจะต้อง ปฏิบัติตัวยังไง ใช่ ค่ะ

เมื่อกี้เขามีให้ที่รูปให้จับให้พอใจเลย

คิดซะว่าไปวัดพระแก้วละกันง่ายที่สุด

แล้วก็กระโปรงเนี่ยคลุมเข่า
หรือถ้าเป็นกางเกงก็ต้องเป็นกางเกงผ้า

แล้วก็ไม่ใส่รัดรูปทุกอย่าง

นี่ชมแล้วออกทุกข์แล้ว

เพราะว่าปีที่แล้วก็ไม่ได้ลอย
ถูกต้องคือปีนี้คนตั้งหน้าตั้งตารอเหมือนกัน

คุณผู้ชมวันนี้นี่เป็นโอกาสดีของมินนะ

มีแนะนำออกมาตั้งสิบจุดในกรุงเทพคุณชูวิทย์

ถ้าพระอาทิตย์เนี่ยน่าสนใจ

คุณจะรู้เรื่องอะไรนี่คุณเด็กแถว
จุฬาเออ นั่นน่ะ จุฬาก็มีนะ

แถวนี้มีท่าพระอาทิตย์ท่าพระจันทร์ท่าช้างท่าเตียน

ให้เขาดูหน่อยซิว่าลอยกระทงปีนี้ก็เป็นยังไง

คุณจำได้ไหมว่าสามห้ามคืออะไร
สามห้ามห้ามที่หนึ่งคือห้ามเล่นพลุ
พลุไฟตะไลโคมลอยนี่ห้าม

ฝ่าฝืนโดนจำคุกสามปี

ที่สองห้ามยิงปืนขึ้นฟ้านี่ห้ามเด็ดขาดเลยนะ

การอะคนชอบยิงปืนขึ้นฟ้ากัน

อันนี้ ห้ามที่สองห้ามที่สามก็คือ อะ
ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ในขณะขับรถหรือว่าห้ามดื่มตลอดเลย

ปึ้งปุ๊บออกทุกข์ปุ๊บจะเล่นสุราเลยเหรอ

อันนี้คือจำคุกหกเดือนหรือไม่ก็ปรับหนึ่งหมื่นบาท
อันนี้๓ห้ามสามควรควรที่หนึ่งอันนี้ควรอย่างยิ่งคือระมัดระวังควรที่ต้องไปท่าเรือ

ไม่ ไม่ที่หนึ่งคือไม่แต่งตัวล่อแหลม

โป๊สายเดี่ยวกางเกงขาสั้นเอวลอยไม่เอา ไม่เอา

เออ เพราะว่ามีโอกาสเออเกิดอาชญากรรมได้
แหมวันนี้มันวันลอยกระทงซะด้วยนะ

ไม่เอานะไปกับครอบครัวดีกว่า
แล้วก็ไม่ที่สามก็คือไม่ไปในสถานที่อโคจร
ไปถามสิว่าชาวบ้านปีนี้เขาอธิษฐานกันเรื่องอะไร

ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวน

ค่าเรือหัวละหกร้อย หกร้อยเหรอโอ้ก็ไม่ แพง คนละเหรอ ชั่วโมงหนึ่ง
ประเพณีแล้วก็ไปจอดที่วัด
จอดที่วัด ยี่สิบ นาทีให้ขึ้นไปทำบุญตามประเพณีของคนไทยอะค่ะ

ดูสิครับแถบนี้ฝรั่งมังค่าเยอะแยะ

บรรยากาศลอยกระทงเนี่ย กำลังจะกลับมา
แล้วนี่ของเราหรือเปล่า ของเรานะเออ
แล้วปีนี้จะอธิษฐานว่ายังไงพูดเลย

ถือเลยถือเลยอะเออหนูจะอธิษฐานว่ายังไง
ฐานเรียนเก่งขอให้พ่อแม่มีความสุขอะไรยังไง

คุณแม่จะได้ได้เงินมากขึ้นคุณ
จะได้ค้าขายได้ อ๋อ อ่า ค่ะ เศรษฐกิจ
เด็กคนนี้เขาอธิษฐานขอให้เศรษฐกิจดีคุณมิ้น
ใช่ แน่สิ อันนี้รู้จักคิดนะ พ่อแม่คงค้าขาย
ใช่ อยากจะได้ให้พ่อแม่ร่ำรวย

แล้วรู้ป่ะว่าลอยยังไง

ก็ก็ก็ตองค่ะแล้วก็มาพับแล้วก็หาธูปหรือว่าดอกไม้เอามาปักแล้วก็จากนั้นก็ลอย

นี่นี่คนนี้บอกได้คนนี้บอกได้ ไม่ได้

หยวนน่ะบอกลุงซะหน่อยนึงบอกหน่อย

ให้เรียนเก่งๆเหรอ อ่า ได้ออกสิ นี่ออก ค่ะ อันนี้ได้ออกทีวีหรือเปล่า
อธิษฐานว่าเราจะตั้งใจเรียนค่ะ ขอให้พ่อแม่มีความสุขค่ะ โอเคตั้งใจเรียน โอเค
นี่เป็นคำอธิษฐานของเด็กนะฮะในการลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหก
สิบนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ

แต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็ขอให้ประเทศไทยมีแต่ความสุขความสงบแล้วก็ขอให้ทุกคนไทยทุกคนโชคดีค่ะ
โอ้โหเป็นคำอธิษฐานลอยกระทงที่เด็ดมากครับสำหรับปีนี้

โอเคเดี๋ยวผมจะลองสัมภาษณ์ฝรั่งคนนี้หน่อย
เราเจอหลายประเทศนะครับวันนี้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติ

หมดครับเดี๋ยวเราไป ลอยกระทงกัน

สอนให้เลยนะ เหรอ กระทงหนึ่งประมาณเท่าไหร่ ใช่ครับผมจะเป็นอาชีพครับ ใช่ครับ

ตัวนี้เนี่ยประมาณไม่
ถึงยี่สิบบาทครับ ใช่ครับผมไม่ถึงยี่สิบบาท ไม่ถึงยี่สิบบาท นะเอออันนี้มีคนมามา

นี่ก็คือรอรอกันเยอะครับผม โอ้นี่รอกันเออนี่ทำเสร็จแล้ว
ก็รู้ก็มีคิวอยู่ เหรอ แล้วชนต่างชาติเยอะไหม ใช่ครับผม ใช่ เยอะมากครับ แต่ว่า
ไม่รู้เรื่องอะฮะ เอาไหนลองลอง

โอเค โอเค ส วัสดีครับ very good. ครับผม How are you? Good, and you? uh, you want to try? Yes, yes. โอเค It's our first time.

โอเค I know I know อาร์เจนตินา กำลังจะบอกว่าเมืองอะไร Buenos
Buenos Aires. โอเค Welcome to.

นานไหม ไม่นานค่ะ ก็ทำได้ค่ะ ไม่ได้ยากค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นพื้นฐานในการทำกระทงค่ะ

คุณต้องสัญญาติอะไรคุณต้องสัญญาติอะไร
ไม่รู้ผมต้องฟังแต่ผมไม่รู้
สิ่งที่สำหรับโลกหรือไม่รู้
สำหรับช่วยคุณสัญญาติ

รักษณะฉันอยู่ที่นี่

โอเคอย่ามายุ่ง
อยากช่วยทุกคน

เต็ม
นี่บอกว่าอยากขออธิษฐานให้โลก

เขาก็อธิษฐานให้กับความรัก
และอธิษฐานให้กับความสงบสุข

ม อ่าง
คุณชูวิทย์เดี๋ยวก่อนแล้วงั้นก็คุณชูวิทย์ใส่เลยแล้ว อธิษฐาน ด้วย อะคุณชูวิทย์ถือไมค์อธิษฐานว่าอะไร อ้าวมาเลย นี่เสีย
แน่นอนล่ะครับผมก็ต้องอธิษฐานให้กับประเทศชาติ
แหม จะอธิษฐานอะไรอย่างอื่นเนี่ย
ในสถานการณ์อย่างนี้ก็ขอให้ประชาชนเรามีความสุขมากแล้วกัน

มีความสุขความรักความสามัคคี
ขนาดฝรั่งเขายังบอกเลยว่าขอให้มีสันติภาพนะครับ
ขอให้มีความสุขความสงบ
ให้กับประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าครับ

นี่เขามีที่ลอยแบบแบบใหม่
เหรอ เอาอะไรไปดูสิ อะไป สไลเดอร์ ไปดูไปดู

มิ้นตรงเหมือนแมวแมวเดิน

ความแจ่มใสนะฮะ
หลังจากผ่านพ้นเรื่องต่างๆมานะครับอะ นี่ที่มิ้นบอกว่าเขาลอย กระทงแบบส ไลเดอร์ใช่ไหมคะพี่หนิง ตรงนี้ ลอยเลยไหมคะ ใช่ค่ะของเราทันสมัยมากเลยนะคะ เป็นแนว modern

โอ้นี่ความคิดแจ๋วมากเลยนะ
เป็นการลอยกระทงสไลเดอร์ไม่ต้องไปเสียว

เรือเขาพาออกไปไง

แล้วก็อาจจะอันตรายด้วยใช่ไหมครับ ก้มๆเงยๆ ใช่
นั่นน่ะสินี่สมบูรณ์มากเลย
ตอนแรกนึกว่าจะต้องไปนั่งพับเพียบริมน้ำแล้วก็ลอย นั่นน่ะสิ

สีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงสวนสันติชัยปราการลอยง่ายๆ คุณชูวิทย์อะมา
ลอยกัน ครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า